ส่วนใครที่รอดูภาพแรกของคุณทักษิณที่ตอนนี้ก็เป็นนักโทษชาย
แต่ว่าก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเมื่อวานนี้ไม่มีภาพอะไรออกมาเลย
แล้วก็คนรอดูว่าบรรดาลูกพร้อมคู่สมรสแล้วก็หลานของคุณทักษิณที่ไปเยี่ยมเนี่ย

เมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกที่กรมราชทัณฑ์เปิดให้ญาติแล้วก็คนใกล้ชิดได้เข้าไปเยี่ยมกัน
ที่ ชั้น สิบสี่ อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษาโรงพยาบาลตำรวจครับ
เขากำหนดเวลาเข้าเยี่ยมเนี่ยตอนเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม
รายชื่อผู้เข้าเยี่ยมมีสิบคนทั้งหมดก็เป็น

แพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
มาพร้อมกับสามีแล้วก็ลูกสาว
มีคุณเอมพินทองทาชินวัฒน์

รวมไปถึงคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัฒน์
พร้อมกับภรรยามีทนายความด้วยนะทนายความสามคนครับ
หนึ่งในนั้นก็คือทนายวิญญัติชาติมนตรีหรือทนายคนเสื้อแดง
ที่ ก็มีคนตั้งข้อสังเกตเมื่อวานเนี่ยคือลูกๆสาม
คนไป ค่ะ พร้อมคู่สมรส แล้วก็หลานของคุณทักษิณ ใช่ อ่า
แต่ขาดไปคนนึงนะ คุณหญิงพจมาน

ไม่คืออาจจะนับจำนวนแล้วครบสิบแล้วไง
ก็เลยให้ลูกไปก่อน ครบจำนวนแล้ว
แล้วคุณอุ้งอิ๊งกับทนายความเนี่ยก็มาถึงที่โรงพยาบาลตำรวจตอน
สองนาฬิกาสามสิบนาทีครับได้เข้าเยี่ยมตอน สิบสามนาฬิกา
ก็ใช้เวลา สี่สิบ นาทีตามที่เขากำหนดไว้
ก่อนจะเดินทางกลับเลยคุณผู้ชมนี่มารถเบนซ์คันนี้
จังหวะเดินทางกลับเนี่ยคุณผู้ชมฮะสื่อรอเลยนะ ใช่
คุณอุ้งอิ๊งก็เดินออกมา
สื่อก็เข้าไปล้อมเลยพยายามถามว่าอาการคุณทักษิณ

พี่อุ้งอิงครับไปเยี่ยม พี่อุ้งอิงครับไปเยี่ยมคุณทักษิณแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้
อาการท่านทักษิณเป็นเป็นยังไงบ้างครับคุณอุ๊งอิ๊ง อาการทักษิณเป็นยังไงบ้างครับ อาการท่านยังน่าเป็นห่วงไหมครับคุณอุ๊งอิ๊ง

กำลังใจท่านดีไหมคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ ก็
ตอนออกมาตรงประตูเนี่ยเหมือนจะยิ้มนิดนึง ค่ะ
ก่อนจะขึ้นรถไปเนี่ยคุณผู้ชม
สีหน้าก็อาจจะดูไม่สู้ดีเท่าไหร่นัก

อาการของนายทักษิณอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่ายังน่าเป็นห่วง
ส่วนสภาพอาการรวมทั้งการพูดคุยกับผู้ที่เข้าเยี่ยมเนี่ยเดี๋ยวรอวันนี้นะคุณผู้ชมฮะ
คุณอุ้งอิ๊งจะเป็นคนแถลงที่พรรคเพื่อไทยเลยรอฟังกันนะครับ